นี่เขาไปส่งสาวไปอเมริกากันไปสามอาทิตย์คุณผู้ชมค่ะ
บอสนวัฒน์แล้วก็แฟนคลับเนี่ยแห่ไปส่งกันเพียบเลยนะคะ
และให้ซูมดูลุคใหม่ของสาวชาลอทหน่อย
เปลี่ยนสีผมเป็นสีแดงแอเรียลไปเลยค่ะ

แล้วบอกเลยว่าชาลอตลุคนี้สวยสดใสแอเนอร์จี้แบบจัดเต็มมากนะคะ
รอพบเอฟซีที่อเมริกาค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยจ้า

ตอนนี้คร่าวก็คือเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนสองด้วยในเดือนสิงหาค่ะ

ใช่ค่ะก็เป็นลุคที่ปกติเวลาแบบใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นประมาณนี้ค่ะ
เราสวยอย่างเดียวแล้วเราไม่ไม่มีความรู้รอบตัวเลย
มันก็ทำให้ศูนย์เปล่าได้นะสำหรับหนู